คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้ค่ะมาดูเรื่องราวความน่ารักนะคะของโครงการเก้าคนละเก้าค่ะ
โครงการนี้นะคะมีหัวเรือใหญ่เป็นพี่ตูนบอดี้แลมนั่นเอง
ก็มีดารานักแสดงมาร่วมวิ่งมากมาย
หนึ่งในนั้นค่ะมีบอยปกรณ์แล้วก็เจมส์จิด้วยนะคะสร้างความฮาจริง

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะก็มีความน่ารักกับที่ไปร่วมวิ่งโครงการเก้าคนละเก้านี่แหละ
เรื่องมีอยู่ว่าเฮียบอยเขาโพสต์รูปที่ตูนแจกลายเซ็นบนเสื้อบริเวณหน้าอกด้านซ้าย
ตามด้วยข้อความแสดงความรู้สึกตื่นเต้นดีใจ
ก่อนจะแท็กอวดคุณเจมส์จินั่นเองค่ะ เจมส์จิเป็นไงมีอะไรมาสู้ไหม?
นี่มีหรือจะยอมเอาล่ะสิงานนี้นะคะหนุ่มเจมส์จิค่ะ

ตัวเองเนี่ยเคยไปกินข้าวกับพี่ตูนด้วยนะบอกเขาอย่างนี้
แถมพี่ตูนตักไข่น้ำให้กินด้วยแม่สเปเชียล
ลกกับสองคน ฝากหนุ่มบอย
พอตอบไปอย่างนั้นหนุ่มบอยค่ะก็ไม่ยอมง่ายนะ
สวนกลับว่าเดี๋ยวตัวเขาเองเนี่ยเดี๋ยวปกรณ์เนี่ยนะ
จะไปป้อนไข่น้ำให้พี่ตูนเองเออนะคะ

ส่วนแฟนคลับค่ะก็ใช่ว่าจะห้ามทับนะคะ
ตรงข้ามคุณยุโยงส่งเสริมเขา
แหมพวกนี้จริงเลยนะคะ
แต่ก็ขำสนุกนะคะเป็นมุมน่ารัก
เห็นแบบนี้แล้ว โครงการเก้าคนละเก้าคึกคัก ขึ้นไปอีกนะคะของโครงการเก้าคนละเก้า อืม
เมื่อมีเหล่าคนบันเทิงมาร่วมวิ่งกันเยอะเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยอดบริจาคนะคะ ทะลุไปแล้วค่ะ

กับเส้นทาง เก้าร้อยแปดสิบสามจุดหกสอง กิโลเมตรนั่นเองค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกก้าวของพี่ตู
แล้วก็ทุกคนในโครงการเก้าคนละเก้าเลยนะคะ